ต่อไปนี้เห็นแล้วไม่สบายใจอย่างยิ่งนะครับ
มีแม่คนหนึ่งเขาบอกว่าเขาโทรไปหาสามีสามีไม่ยอมรับ
เหยียบที่คอลูกสาวอายุเพียงสามขวบเพื่อโชว์เป็นการประชด

ดูสิครับต้องขออนุญาตเบอร์ภาพนะฮะตอนแรกเอามือก่อนบีบคอพักหลังเอาเท้าเหยียบเลยครับ
นี่ฮะเป็นคลิปที่แม่โหดทำแบบนี้เพื่ออะไรต้องการประชดสามีนะครับคุณผู้ชมลูกสาวอายุสามขวบเท่านั้นครับ
มีคนเอาคลิปนี้มาโพสต์ต่อแล้วตอนนี้มีการแชร์ไปเยอะแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากมายว่าทำไปได้อย่างไร
เบื้องต้นนักข่าวติดต่อไปยังเจ้าของโพสต์ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรเกิดขึ้นที่ตำบลหนองขามครับอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อย
เบื้องต้นญาติไปแจ้งความแล้วเพื่อแยกตัวแม่คนนี้ออกจากลูกสาวนั่นเองครับ
สาเหตุคืออะไรก่อนหน้านี้สองสามีภรรยาคู่นี้เขาทำงานด้วยกันแต่ตัวเองเนี่ยต้องกลับมาอยู่ที่บ้านเลี้ยงแม่เอาลูกมาอยู่ด้วย
แล้วคิดว่าสามีจะนอกใจก็เลยโทรไปสามีไม่รับสุดท้ายประชดด้วยการวิดีโอคอลทำแบบนี้ประชดเอามือบีบคอเอาเท้าเหยียบคอลูก
ตอนนี้เดี๋ยวกำลังหาลืออยู่ว่าจะทำอย่างไรกับแม่คนนี้ดีเพราะว่าเกรงว่าถ้าเกิดเอาลูกให้เลี้ยงต่อไปอาจจะไม่ปลอดภัยก็